แต่ว่าผู้หญิงคนนี้จะเอากุ้งฝอยมาตกปลากระพงในวัด

เอานมกล่องนมกล่องมาสิบกว่าบาทได้ไหมเดี๋ยวนี้

เอาเข้ามาถวายท่านเจ้าอาวาสวัดนะครับ
แต่ว่าขโมยเงินไปเนี่ยแสนสี่
มีใครเห็นฉันไหมมีใครเห็นฉันไหม

มีแล้วล่ะตอนนี้เห็นทั้งประเทศแล้วล่ะ
ใช่แต่ตอนที่ก่อเหตุใครไม่เห็นวงจรปิดเห็น
นี่ครับคุณผู้ชมย่องย่องย่องเข้ามานี่คือในกุฏิเลยนะ
โอ้โหในกุฏิของพระยานสิทธิโสพล

น่วมเจ้าอาวาสวัดราชนิมิตรครับ

โอ้โหตรงหัวนอนท่านอะนะแสนสี่

ของสี่พฤษภาคมที่วัดราชนิมิตรนี่แหละครับ
เจ้าอาวาสมารู้ตัวว่าเงินหายอีกทีในสองทุ่มแล้ว
ก็เอาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะครับ

ต่อมาตำรวจสพท่ายางจับผู้ต้องหาได้คือนางนงนาฏผู้หญิงนะ
นางนงนาฏยวงพึ่งอายุห้าสิบสอง
จับได้ในห้องพักในตัวเมืองเพชรบุรีนั่นแหละของกลาง
เหลือเงินสดหมื่นแปด
สอบสวนก็คือก่อนหน้านี้เคยไปหาหลวงพ่อมาแล้วครั้งหนึ่ง
พ่อท่านเมตตาให้ตั้งสามร้อยตอนนั้น
ก็เอามาใช้จ่ายแล้วก็ใช้ดอกเบี้ยเงินกู้นะครับ
นอกระบบรายวันอ้าวเป็นหนี้นอกระบบเหรอ

ก็นี่แหละที่มาขโมยจะเอาไปใช้หนี้นอกระบบ
วันเกิดเหตุเนี่ยถูกในเอ

ขู่ถ้าไม่ให้หกพันวันนี้นะนะครับ

รวมเก้าหมื่นเนี่ยนะมาให้นะ
เดี๋ยววันนี้เจ็บแน่
ก็เลยตั้งใจจะมาขอเงินหลวงพ่ออีก

เอานมกล่องมาจะถวายหลวงพ่อนะครับ
แต่ที่ไหนได้ล่ะพอเห็นหลวงพ่อหลับปั๊บ
ก็แม่ใจมันไปถึงนู่นแล้วนะ
กระเป๋าเงินท่านแสนสี่เอาไป

แล้วก็เก็บเอาไว้ใช้จ่ายส่วนตัว
ตรวจสอบประวัติอ้าวเคยรักทรัพย์ในวัดมาแล้วนะ
นางนงนาฏเนี่ยหลายคดีด้วยที่บ้านลาด
อำเภอบ้านลาดนะแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็ถูกจับกลุ่มได้

เบื้องต้นแจ้งข้อหารักทรัพย์นะครับในเคหสถานโดยใช้ยานพานะ
ก็ทำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็มากราบขอเข้ามาท่านเจ้าอาวาสท่านก็เมตตาท่านก็ดีใจหาย
อโหสิกรรมให้ครับแต่เรื่องคดีว่ากันไปนะ